เพราะเรื่องเกี่ยวกับคนที่เห็นเหตุการณ์
คนที่ได้ยินเหตุการณ์ณวันเกิดเหตุ

ซึ่งอาศัยอยู่ริมแม่น้ำในช่วงคืนวันที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
ที่เขาบอกว่าเห็นเรือลำนี้ขับวนไปวนมา
และนอกจากนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดด้วยค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่
ท่าเรือคลังสินค้าแห่งหนึ่ง
อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับกฟภบางกรวยค่ะ
เล่าให้ฟัง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เห็นเรือสปีดโบ๊ทล่องมาจากสะพานพระราม

่งหน้าไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม๑ค่ะ
เห็นขับวนไปวนมาอยู่หลายรอบ
จากนั้นสังเกตเห็นว่าเบาเครื่องลงแล้วมาหยุดตรงท่าเรือคลังสินค้าหลังจากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ดค่ะกรี๊ดเหมือนตกใจได้ยินแป๊บเดียว

หลังจากสิ้นเสียงกรี๊ดเห็นเรือขับผ่านไป
ก่อนจะมีเรือสปีดโบสต์อีกลำมา
แล้วก็เหมือนหาอะไรอยู่ในน้ำกระทั่ง
มารู้ภายหลังว่ามันมีคนตกน้ำตรงนั้น

เหตุการณ์คือว่าผมเขาขับเรือไปหลายรอบแล้วทำไมผมได้ยินเสียงสุดท้ายผู้หญิงมาร้องตรงนี้อะ ถ้าเหมือนว่าถ้าว่าเขาตกไปแล้วนะพูดถึงนะแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องมาร้องทางนี้อะ ชาวบ้านย้ำเหตุการณ์แบบนี้ค่ะบอกว่าเห็นเรือขับวนไปวนมาก่อนแล้วถึงได้ยินเสียงกรี๊ด

ถ้ามีการตกใจคนตกน้ำต้องกรี๊ดก่อนสิ

แต่อันนี้ทำไมเรือวนไปวนมาแล้วค่อยได้ยินเสียงกรี๊ด
ส่วนตัวเขาเองไม่แน่ใจว่าคนบนเรือ
วนไปวนมาเนี่ยเป็นการตามหาคุณตังโมหรือเปล่า
เพราะไม่ได้ยินเสียงใครเรียกชื่อแตงโมเลย
และช่วงเวลานั้นที่ขับวนไปวนมาเป็นการขับค่อนข้างเร็วด้วย

หลังจากที่ ทีมข่าวเราไปตามหาเจอค่ะครับ